ยังไม่ต้องไปไหนอยู่ที่ร้อยเอ็ดเหมือนเดิมคุณผู้ชม
แต่ว่าเป็นข่าวนี้เจ้าของบ้านเนี่ยเขาเก็บไอ้มัดฟางน่ะ
ฟางนะครับเก็บเอาไว้นะครับไว้ไว้ใช้เวลาแบบว่า
หวานเมล็ดพืชแล้วเอาไปปูนะครับแล้วก็ใช้อย่างอื่นด้วย
ปรากฏว่าอากาศมันร้อนหรือยังไง ไฟไหม้กองฟางแล้วดูสิครับ
โอ้โห ค่ะ มันลามขนาดนั้นเลยนะคะแล้วไหม้ บ้านคุณวราพร
หมดทั้งหลังครับโอ้โห หมดแล้ว โครงเทิง ลงมาหมดแล้ว โอ้โ ฮ ค่ะ
เหตุเกิดที่บ้านหลังหนึ่งนะครับในตะบนคำนาดีอำเภอโพนทอง
ไฟไหม้บ้านไม้ใต้ถุนสูงวอดทั้งหลังฮะ
แล้วก็ไฟลามไปไหม้บ้านข้างเคียงด้วยนะเสียหายไปอีกสองหลัง ค่ะ
สอบสวนเบื้องต้นพบว่าขณะเกิดเหตุเจ้าของบ้านครับ
ต้นเพลิงไม่อยู่นะออกไปเลี้ยงไก่ที่ทุ่งนา
แล้วใต้ถุนบ้านของเขาเนี่ยจะเก็บฟางไว้จำนวนนึง
เอาไว้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายด้วยแล้วก็อย่างที่ผมบอก
เอาไว้คลุมดินเวลาเขาหวานเมล็ดพืชอะโอ้โหหมดเลย
ไม่น่าเชื่อเลยอะ ค่ะ ไปหมดเลยอะ ฮะ คาดกันว่า อากาศน่าจะร้อนจัด
แล้วลมแรงฟางข้าวอาจจะเกิดติดไฟขึ้นมา
จะด้วยการเสียดสีหรือความร้อนหรืออะไรประมาณนี้
เขา คาดการณ์แบบนี้นะ ทำให้ไฟมันลามครับ ค่ะ อืม
ลามแล้วก็ตำรวจเนี่ยต้องมาตรวจสอบอย่างละเอียดโอ้
ว่ามันเกิดขึ้นจากเหตุที่คาดกันจริงหรือเปล่า

เพื่อนบ้านได้รับความเสียหายไปอีกสองคนครับ
คนแรกคือคุณถนอมเธอเล่าบอกว่าสวนหย่อมสุดรักของเธอ
ไฟเผาหมดเลย เสียใจมากเพราะสวนตรงนี้นะ
เวลาเธอเครียดนะจะมานั่งผ่อนคลายอารมณ์
เวลาเศร้าก็จะมานั่งตรงนี้ตอนนี้ไม่เหลืออะไรแล้วครับ
ส่วนอีกหลังหนึ่งครับคุณผู้ชมฮะคุณยายสุนา
คุณยายบอกปกติบอกว่านี่ฉันยืนยืนนี่ยังเหนื่อยนะ
ปกติฉันไม่อยากจะเดินเลยนะไม่ก้าวขาเลยถ้าไม่จำเป็น

ฉันวิ่งไปบอกบ้านข้างบอกช่วยกันมาดับไฟหน่อย

เก็บวัตถุไวไฟหรือเชื้อไฟเอาไว้ใต้ถุนบ้าน
ไว้ตรงไหนก็ตามไปดูให้ดีนะครับ
โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดโอ้ โหหมดเลย อื้อ ฮือ ค่ะ
โอกาสเสี่ยงที่จะเกิดไฟไหม้มันมีสูงมากครับช่วงนี้ฮะ

ก็ต้องเผชิญกันอีกหลายอย่างทีเดียวนะคะ